จากว่ามีพนักงานเก็บขยะไปพบศพของทารกอายุสักประมาณหนึ่งถึงสองเดือนครับ
เอาใส่ถุงไปทิ้งในถังขยะ
สืบไปสืบมาเจอตัวแม่แล้วแต่ยังไม่ยอมมานะ
อ้างว่าตัวเขาอยู่ต่างจังหวัด
อยากรู้ว่าทำไมถึงเอาศพลูกมาทิ้งไว้แบบนี้
เขาเพิ่งจะเกิดมาได้แค่เดือนสองเดือนเองเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้มันอยู่ในพื้นที่ของนนทบุรีครับตำรวจสพรัฐนาธิเบส
จังหวัดนนทบุรีพร้อมกับกู้ภัยนะแล้วก็แพทย์เวรจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ลงพื้นที่ไป นะไปตรวจสอบภายในซอยประชาชื่นนนทบุรี
ตำบลบางเขนอำเภอเมืองนะเนื่องจากว่ามีการรับแจ้งว่าไปพบ
ศพเด็กทารกถูกทิ้งไว้ในถังขยะครับพอไปถึงเนี่ยนะ
ไปพบรถขยะเนี่ยที่เห็นในภาพนี่แหละฮะนะฮะแล้วก็ทีนี้พนักงานของเทศบาล
นครนนทบุรีเขาก็ยืนรอให้การอยู่ที่บริเวณข้างห้องเช่าห้องหนึ่ง
ในรถเนี่ยไปพบศพทารกเพศชายอายุสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
นี่ครับคุณผู้ชม ร่างกายสมบูรณ์เชียวนะสวมใส่ชุดสีส้มมีผ้าอ้อมสำเร็จรูป
แล้วก็ผ้าขนหนูสีฟ้าห่อตัวเอาไว้นะฮะในหลงปั่นแก้วอายุสี่สิบเจ็ด
ซึ่งเป็นพนักงานเก็บขยะของเทศบาลนนทบุรี ก็บอกแบบนี้ว่าขณะที่เขากำลังยกถังขยะขึ้นไป
เทบนท้ายรถขยะเอ๊ะมันมีถุงฮิ้วลายการ์ตูนสภาพมันใหม่ผิดปกติ
แต่มันหนักหน่อยรู้สึกผิดสังเกตก็เลยเอกใจเปิดดู
เทออกมาโอ้โหพังงะเลยเป็นศพเด็กครับ
สีฟ้าครับมันรูดซิปอยู่ ทีนี้ผมก็แปลกๆนึกว่าอะไรผมก็เลยลองเปิดดู
ดูทีนี้ก็มีมีผ้าเปื้อนเลือดผมก็ปาดออกเหล็กมันก็ร่วงออกมาครับ
จากการตรวจสอบร่างกายของศพทารกนะฮะเด็กนั้นค่อนข้างจะสมบูรณ์แข็งแรง
แล้วก็เสียชีวิตมาประมาณสองถึงสามวันล่าสุดตำรวจทำงานเร็วพอสมควรเลยนะฮะ
มีหลักฐานต่างเชื่อมโยงไปถึงแม่ของเด็กแล้วเนี่ย
พบว่าจริงแล้วเขาอาศัยอยู่ในหอพักใกล้เคียงกับจุดที่พบศพนี่แหละ
ก็เลยโทรไปหาแม่เด็กบอกว่าตอนนี้อยู่ต่างจังหวัดค่ะมาไม่ได้
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อเก่าหาไปเรียกมาพบก่อนมาสอบประคำเพิ่มเติม
ส่วนศพทารกนั้นมอบให้กับกู้ภัยส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็คงอยากจะถามแม่ว่าทำไมถึงเอาลูกมาทิ้งมาแบบนี้นะเป็นคนทำให้ลูกเสียชีวิตหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะฮะ